เอาคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เคยมีอดีตนักโทษนะคะต้องบอกว่าเป็นอดีตนักโทษคดีดังเหมือนกัน
เพราะเขาเคยใช้อาวุธปืนไปยิงเหมือนเป็นคู่อริกลางวงเล่า
จนเสียชีวิตสามศพเจ้าตัวเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน
ปรากฏว่าถูกยิงเหมือนกันค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจบอกน่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าล้างแค้นหรือเปล่า
ตำรวจสพพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมเห็นภาพนี้
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปถึงเขาต้องไปหามร่าง
ของนายประยูรฤทธิ์มุนีอายุ ห้าสิบสี่ ปี หรือที่เขามีฉายาว่าแขกทอนหงค่ะ ถูกคนร้ายใช้ปืน เอ็ม สิบหก ซุ่มยิงกลางสวนยางจนเสียชีวิต ถามว่าลงมาเนี่ยมันยากลำบากเพราะอะไรอะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาคุณผู้ชม ไม่สามารถเอารถยนต์ขึ้นไปได้ เจ้าหน้าที่ต้องขี่รถจักรยานยนต์วิบาก
แล้วไม่ใช่แค่นั้นต้องเดินเท้าต่อไปอีกสองกิโลนะคะ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณนั้น
ส่วนสภาพศพของแขกทอนหงคนนี้เนี่ย
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปพบนอนคว่ำหน้าอยู่ในชุดนุ่งกางเกงวอร์มสีฟ้า
เสื้อยืดคอกลมสีดำสวมรองเท้าบูธสีน้ำเงินค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสภาพศพเนี่ยโอ้โหแขนขาแผลเนี่ยเวอะหวะเลยหนึ่งนัดนะคะ
ศีรษะก็โดนอีกหนึ่งนัดและยังโดนบริเวณชายโครงขวาอีกหนึ่งนัดด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมง
ใกล้กันกับศพเนี่ยยังมีมีดกรีดยางแล้วก็มีไฟฉายคาดหัวอยู่ด้วย
ตำรวจบอกว่าไปสอบสวนเบื้องต้นรู้มาว่าเมื่อคืนนี้ตัวในแขกทอนหงเนี่ย
เขาลงจากขนำที่พักจะไปกรีดยางแต่มีคนร้ายแอบซุ่มอยู่ค่ะในที่มืด
ทำให้ในแขกนั้นเสียชีวิตคาที่คนร้ายก็อาศัยความมืดแล้วหลบหนีไปนะคะ
อย่างที่บอกค่ะในแขกคนนี้มีประวัติค่ะเขาเป็นอดีตขาใหญ่ชื่อดังในพื้นที่นี้มาก่อน
เคยก่อคดียิงถล่มคู่อริกลางวงไฮโลในงานศพเลยนะ มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพตอนนั้น
และตัวเขาเองก็ติดคุกอยู่หลายปีก่อนที่เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้สักปีเศษเอง
แล้วเจ้าตัวเนี่ยหันมาทำอาชีพกรีดยางสุดท้ายมาโดนยิงแบบนี้
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการล้างแค้นเก่าของคู่อริ ที่นายแขกเนี่ยเคยไปยิงเขามาก่อนครับ
หรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นก็ได้ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนะคะ
และตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ